มาดูเรื่องราวการเสนอข่าวของไทยรัฐกันบ้างนะครับ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วไทยรัฐก็คว้าสองรางวัลข่าวปราบโกงนะครับ
ปปชที่เขามีการมอบรางวัล
กรณีที่ไทยรัฐนำเสนอข่าวเปิดโปรงขบวนการโกงเงินคนจน
และข่าวกระชากหน้ากากพลตำรวจตรีโกงลูกน้องนะครับ
ซึ่งถือเป็นการตีแผ่การทุจริตและเกิดกระแสตื่นตัวการต่อต้านคอรัปชันในสังคมขึ้นนะครับ
โดยนายดำริศวิริยกุลบรรณาธิการข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็นายบุษริปัญญาพรผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดเลย

ซึ่งเป็นรางวัลที่ชื่อว่าช่อสะอาดสาขาข่าวหรือสารคดีเชิงข่าวประจำปี สองพันห้า
จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้รับสองรางวัล
ก็คือรางวัลข่าวหรือว่าสารคดีเชิงข่าวยอดเยี่ยมประเภทสื่อสิ่งพิมพ์
จากผลงานเปิดโปรงขบวนการโกงเงินคนจนโอ้โหนี่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแล้วนะครับ
รวมถึงรางวัลข่าวหรือสารคดีเชิงข่าวชมเชยประเภทสื่อสิ่งพิมพ์
จากผลงานกระชากหน้ากากพลตำรวจตรีโกงลูกน้องเชิดเงินสหกรณ์กว่า สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท
ทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเครียดไปตามกันนะครับจากกรณีนี้
เป็นการเปิดโปรงความไม่ชอบมาพากลของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่ง
ที่ช่อกงเงินในสากรออมทรัพย์ตำรวจภูทรจังหวัดเลย
แม้ว่าผู้สื่อข่าวจะถูกแรงกดดันต่างจากอิทธิพลในพื้นที่
แต่ก็ยังเดินหน้าเปิดโปรงไปอย่างไม่ย่อท้อจนท้ายที่สุดนะครับ
จึงได้รับรางวัลข่าวปราบโกงจากปปชรางวัลช่อสะอาดนั่นเองนะครับ